มีเหตุการณ์ที่ตำรวจนายหนึ่งนะคะจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ค้ายาเสพติด
แล้วก็ให้เขาเสพโชว์เพื่อจะทำสำนวนคดี
แต่มีผู้หญิงเนี่ยไปถ่ายคลิปเอาไว้ถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียลก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
ล่าสุดผู้การอ่างทองในฐานะผู้บังคับบัญชา
ก็สั่งให้รองสารวัตรท่านนี้นะคะมาช่วยราชการ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว
มีกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำภาพ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสามโก้จังหวัดอ่างทอง
สอบสวนผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ให้ผู้ต้องหาแสดงท่าทางในการเสพยา
เพื่อที่จะนำไปประกอบสำนวน
เขาก็เลยเอาภาพนี้ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานโดยใช้ข้อความไม่สุภาพ
แบบนี้ก็ได้รองผู้กำกับด้วยสพตสามโก้
ก็เล่าเหตุการณ์ว่าตำรวจไปจับกลุ่มผู้เสพยามา
และปรากฏว่าผู้เสพ คงอยากจะ ขอยาเสพ

กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโลกโซเชียล

ใช่แล้วเขาก็ระบุข้อความเอาให้ชัดเลยนะ
เขาบอกว่าจับคนเสพยามาสี่ถึงห้าชั่วโมงไม่สงสาร
แถมเอาม้าให้มันดูดอีก
เจริญไหมล่ะตำรวจไทยรองผู้กำกับซะด้วยคุณลุงแว่น

พอมีโพสต์แบบนี้แล้วคนก็มาแสดงความคิดเห็นหลากหลายแง่มุมนะ
บางคนก็บอกว่านี่ผู้ต้องหาอาจจะต้องใช้ยาก็เลยให้เสพ
หรือบางคนก็บอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการทำสำนวน

ทีนี้ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปหาผู้หญิงคนนี้
แต่เธอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ

แต่ยืนยันบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุจริง
ที่ให้ยามาเสพจริงนะคะ
ซึ่งเธอตั้งข้อสันนิษฐานว่าถ้าเป็นการทำแผนเนี่ย
แต่ทำไมตำรวจไม่ได้มีการถ่ายภาพเอาไว้
ครับ ทีนี้ทีมข่าวก็ไปสอบถามต่อกับผู้ที่อยู่ในข่าวนะ
คือร้อยตำรวจเอกสมภารเด่นดวงรองสารวัตรสอบสวนสภสามโก้
ซึ่งเป็นตำรวจที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นี่แหละ
ท่านบอกว่าเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจได้จับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะท่านก็เข้าเวรสอบสวนอยู่

มีหลักฐานประกอบเป็นกระดาษฟอย
แล้วก็มีคราบยาเสพติดหลงเหลืออยู่ภายในกระดาษนั่นแหละ
คือตัวร้อยตำรวจเอกสมภารไม่ได้เป็นคนไปจับกลุ่มเองนะ
คือมีชุดสืบสวนเขาจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคนนี้มา
แล้วก็มาส่งที่ร้อยตำรวจเอกสมภาร
ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสอบสวนอยู่บนโรงพักนะครับ
ค่ะทางรองสารวัตรก็เลยให้ผู้ต้องหาเนี่ยแสดงท่าทางว่าเสพยาเสพติดแบบไหน

ไม่ได้มีเจตนาอื่นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใครแอบถ่ายภาพไปลงเฟซบุ๊กด้วย

คือเราไม่ได้ยึดเป็นของกลางไง ตอนแรกเนี่ย

ด้านพลตำรวจตรีสังวานฤกษีลักษณ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทองบอกนะคะว่า
จากการได้สอบถามผู้กองสมภารเนี่ยเบื้องต้น
เจตนาก็แค่อยากจะรู้วิธีการว่าเขาเสพยังไง
จะได้ไปพิมพ์ทำสำนวนคดีนะคะ
แต่ว่าจะให้เสพยาเสพติดจริงหรือเปล่า

ส่วนคำถามที่ถามว่าทำไมมีภาพหลุดออกไป

สภสามโก้อยู่ระหว่างการปรับปรุง
สถานที่สอบสวนสถานที่แจ้งความก็เลยอยู่ติดกัน
ทำให้ประชาชนเห็นภาพการทำงานของตำรวจ
ก็เลยมีภาพถ่ายหลุดออกไปด้วย
ส่วนเรื่องของการฟ้องกลับหรือไม่กลับเนี่ย
ทางด้านผู้การบอกว่าไม่ฟ้องกลับนะ
แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยที่ได้มีการแชร์ข้อมูลแบบนี้
เพราะถือว่าจะได้ทำให้เห็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมของลูกน้อง
เรื่องต้นก็เลยสั่งการให้ร้อยตำรวจเอกสมพันธ์
ช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทอง
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะ

ถ้าเขามีมูลความผิด เราก็ต้องโทษทางมันมีมูลความผิดมีสองอย่างทางอาญากับวินัย ก็ต้องว่ากันตามระเบียบ
ของบ้านเมือง ตอนนี้สั่งย้ายแต่ก็ต้องตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ไม่ได้หมายความว่าผู้กองสมภารผิด
เพราะว่าผู้กองสมภารบอกว่าอยากจะฟ้องกลับเหลือเกินใช่ไหม
คนที่ถ่ายคลิปถ่ายภาพแล้วไปเผยแพร่เนี่ยนะครับ